คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในระยะนี้ฟ้าพักฝนค่ะ
คุณผู้ชมกลางวันอากาศค่อนข้างร้อน
เพราะว่าในระยะนี้ค่ะมรสุมฝนประจำฤดูที่เป็นตัวหอบนำฝน
พัดเข้ามาตกในประเทศไทยของเราเนี่ยมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ทำให้ช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างร้อน
แต่ฝนเนี่ยจะไปตกหนักค่ะบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะคะมีหย่อมฝนรูปตัวแอลอยู่บริเวณประเทศมาเลเซีย
ลักษณะแบบนี้ค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งค่ะ
ส่วนฝนจะกลับมาตกเมื่อไหร่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชม
ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งเพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายจากฝนเอาไว้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน
ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะญี่ปุ่นต้องเผชิญกับฝนตกหนักมาแล้ว
ตอนนี้ถึงตาประเทศจีนบ้างค่ะนี่ค่ะคือมณฑลเสฉวนของจี
ต้องเผชิญกับฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วในประเทศจีนนะคะระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน
จะเป็นฤดูฝนค่ะเพราะจะมีฝนตกหนักมากขึ้นเรื่อย
แต่ในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมนักวิชาการออกมาบอกว่า
สภาพอากาศร้อนขึ้นทำให้ฝนตกหนักมากขึ้นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ